มั่นและก็ยืนยันในความจริงที่จะพิสูจน์กันในชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับแต่ก็เคารพในคำพิพากษาของศาลชั้นต้น แล้วก็ในคำวินิจฉัยของท่านซึ่งอย่างน้อยก็ยังท่านก็ยังไม่ได้วินิจฉัยในข้อเท็จจริงว่าหวยเป็นของใครครับ
ก็คือตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของ
เราจะต้องอุทธรณ์ต่อไปก็ขอไม่พูดอะไรต่อนะครับ
จุดตรงไหนที่เรายังยังไม่ได้นำสืบนะครับ
ก็จะขอเข้ามาในชั้นอุทธรณ์ต่อไป

ว่าวันนี้พอผลออกมาแบบนี้เขาจะมองว่าครูเป็นคนโกหก
ถามว่าเครียดไหมการมีคดีความนะครับก็
ก็ไม่ได้สบายใจแต่เราก็ถือว่าเราคือเรื่องจริง

โล่งใจนะโล่งใจก็โล่งใจไปได้เยอะเลย
จากที่คอยมารอคอยมาก็ปีกว่า
มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
สารตัดสินเลยว่าครูปีชาไม่มีอำนาจฟ้องนะครับ
แต่ว่ายกเอาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มานะครับ

คนที่โกหกนะครับไม่สามารถจะหลุดรอดไปได้เลยนะครับ
วันนี้ผมคิดว่าคำพิพากษาออกมาเนี่ย
ชัดเจนนะครับชัดเจนในทุกประเด็น

พยานของเขาที่ให้การขัดกันเองนะครับวันนี้มีในคำพิพากษาหมดแล้ว
ถ้าเกิดมีการสำนึกนะครับว่าในการกระทำของตัวเองคำพิพากษาชัดเจนขนาดนี้แล้วนะครับ
ถ้ายังไม่สำนึกนะครับก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีต่อไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงแล้วคดีนี้ยังมีลูกต่อเนื่องอีกหลายคดีนะคะ
อย่างที่บอกว่าคดีที่เพิ่งจะตัดสินจากศาลชั้นต้นไปเนี่ยเป็นแค่ต้นทางเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าทุกคดีหยุดเอาไว้เพื่อรอคดีหลักคดีนี้จากนั้นก็จะถูกนำไปใช้ในแต่ละคดีที่เกี่ยวข้องนะคะ
แม้กระทั่งคดีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาว่าลุงจรูนโดนฟ้องนะคะ
กรณีเรื่องของการหมินประมาทค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าที่คุณผู้ชมดูหัวรายการไปตั้งแต่การให้สัมภาษณ์ตอนนั้น
แล้วก็หลังจากมีคำพิพากษาเผยแพร่ออกมาเนี่ยนะคะถ้าใครได้อ่านแล้วก็จะเห็นได้ว่า
อย่างวันที่ทนายสิทธามาเล่าให้ฟังเนี่ย
ก็มีความละเอียดจริงนะคะถ้าได้อ่านเจ็ดสิบกว่าหน้าเนี่ยนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมเบิกความกันเยอะเหมือนกันนะคะ
แม้กระทั่งการไม่แน่ใจภาษากฎหมายนะคะ
ถามแย้งถามค้านใดก็แล้วแต่
วันนี้จะคุยเรื่องที่มีการหมินนะคะ
แล้วก็จะคุยเรื่องการสู้คดีนี้ด้วย
เพราะว่าหลังจากนี้จะต้องสู้กันอีกหลายคดี
สำหรับการชิงหวยสามสิบล้าน
ส่วนอายัดเงินเป็นอย่างไรล่าสุด
เดี๋ยวเราจะถามจากเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมนะคะ

อยู่ไกลเดี๋ยวต่อสายคุยกันเพราะว่าโดนอีกแล้วนะคะ
ทนายสิทธาเป็นคนทำให้ด้วยไหมคะกรณีที่โดนฟ้องหมิน
ก็ทุกคดีแหละครับก็มาอยู่ในทีมผมหมดนะครับไม่ไม่

คือคุณลุงจรูนจะใช้ทีมของทนายสิทธาทั้งหมด
แต่จะเป็นทนายคนไหนเป็นคนนำแต่ละสำนวนก็แล้วแต่

ซึ่งอันนี้เป็นอันล่าสุดถูกไหมคะ
ล่าสุดเลยครับแต่น่าจะมีอีกนะครับ

หรือว่าเป็นเรื่องต่อจากคดีที่สารเพิ่งจะยกฟ้องไปครับ

ว่าออกมาพูดให้สัมภาษณ์ใดก็แล้วแต่

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะคุยในในรายการนะคะ

เรื่องหนึ่งครับที่ครูปีชาเนี่ยฟ้องผมไว้นะครับ
แล้วก็ศาลน่าจะจะนัดเดือนหน้ามั้งครับ

สำนักคุณยังรับคดีทำงานคดีอื่นอยู่ไหมคะ
อยากจะรับ กระเซาเล่นกระเซาเล่น

คือเราพูดถึงสิ่งที่ออกมาเป็นคำพิพากษา

นี่กลัวนะเนี่ยอะไรได้ไม่ได้บ้างบอก คำพิพากษาเนี่ย
เผยแพร่ได้นะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้ติด

ให้ดูเห็นอะไรอย่างนี้เป็นข่าวหมดแล้วเนอะ

แล้วแล้วถ้าสมมุติคุณพูดแล้วคุณเล่า

แม้กระทั่งถูกกล่าวถึงในคำพิพากษา

คืออย่างนี้ครับผมจะไม่ไปตัดสินว่า
ไอ้การที่เขาทำแบบนี้มันดีหรือเลว
แต่ว่าจะเล่าเฉยว่ามันมีพฤติการยังไง

และสิ่งที่ถูกกล่าวถึงในคำพิพากษา

เอาเอาปลายทางก่อนนะคะปลายทางหลังจากคำพิพากษาออกมา

ในข้อกฎหมายอันนั้นค่อยว่ากัน

วันนั้นที่พูดไว้เนี่ยนะคะประเด็นหลักที่ถูกพิสูจน์

ตกลงแล้ววันที่สามสิบเอ็ดที่นัดรับลอตเตอรี่กัน

แล้วก็พอประเด็นหลักเป็นแบบนี้เนี่ย

เรื่องของการเช็คสัญญาณโทรศัพท์
จากพื้นที่แล้วก็รวมถึง

พูดถึงการแก้ไขสำนวนที่มีเจ้าหน้าที่

อ้างว่ามีพยานอย่างนี้อันนี้ถูกรวมเข้ามา

ว่าสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเนี่ย

ฉะนั้นไม่ต้องพิจารณาประเด็นที่สองว่ามีการกระทำความผิดหรือเปล่า

โจทย์สืบไม่ถึงก็คือว่าคิดว่า
ศาลต้องยกฟ้องเพราะเหตุเนี่ยแหละครับ อื
คือเรียนเชื่อว่าน่าจะมีคนที่สนใจคดีนี้นะคะ
เพราะถ้าเข้าไปอ่านมันจะสนุกมาก
คำว่าสนุกมากแปลว่าคือมันสู้กันสนุกมาก

ดิฉันถามได้ไหมนอกเหนือจากนี้แต่ถ้าถ้าเกิดขึ้นจริงใน
อ๋อก็ถ้าได้ครับถ้าเกิดว่า
มันไม่ไปเกี่ยวกับสารท่านมากนะครับ

คือตกลงแล้วเนี่ยนะคะเรียนอ่านจากคำ
พากษาเลยเนี่ยนะคะคือเริ่มต้นก็คือโจทย์เนี่ยฟ้อง
ว่า สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายนตั้งแต่ปี หกสิบ นะคะ
ผู้ชมแล้วก็ไล่เลียงมาคือ

ชื่อรัตนาพร ตรงนี้แหละประเด็นใหญ่ที่กาง

พิสูจน์ว่าวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ถูกต้อง
แล้วมาเริ่มยังไงต่อคะ คือประเด็น

แต่ว่าแนวทางการนำ
สืบนะครับที่เราได้มีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจ
หรือพยานบุคคลอื่นนะครับที่ไม่ใช่ข้าราชการแล้วก็
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่า
ปีชาเนี่ยไม่ได้ไปวันที่ สามสิบเอ็ด แต่ว่ายก
เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยไปกล่าวอ้างว่าเป็นที่
สิบเอ็ด แทนตามคำพิพากษานะครับ ตกลง
ตกลงว่าความหมายของการ ของการสู้คดีกันเนี่ยคือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมตามที่โจทย์คือครูปรีชาอ้างเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้น
ทีนี้ถามย้อนกลับไปแล้วเขาไปซื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดจริงหรือเปล่า?
ก็อันนี้ไม่มีไม่มีอะไรสามารถพิสูจน์ได้ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยได้มีการซื้อขายกันหรือเปล่า
แต่ว่าความน่าจะเป็นอะไรต่างนะครับ
และในแผนก็ตามทั้งหกคนนี้นะครับอยู่ที่ตลาดเลสซิตี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด
แล้วก็มาอ้างว่าได้มีการเห็นกันคนละช่วงคนละเวลากันนะครับ
คือที่ที่ฉันถามทนายสิทธาแบบนี้ค่ะ
คือสมมุตินะคะว่าถ้าวันที่สามสิบเอ็ดไม่ได้เกิดขึ้นจริง
เพราะเอิ้นจำผิดกันหมดจริงแล้วแท้จริงเกิดวันที่ยี่สิบ

คืออาจจะใช่ก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเวลาฟ้องดันไปฟ้องว่าเกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับคือเขาต้องการยกเหตุการณ์วันที่สามเอ่อยี่สิบเจ็ดมาวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
โดยคือเหมือนกับความจำของคนนะครับคุณจอมขวัญว่า
วันนั้นเราทำอะไรกันยังไงมีการระลึกถึงความหลังกันนะครับ
แล้วก็มีพูดการเอาหยิบเหตุการณ์วันที่ยี่สิบเจ็ดมาใช้
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะไม่มีทางได้ลอตเตอรี่
เพราะวันที่สามสิบเนี่ยนะครับทาง ลอตเตอรี่ยังอยู่ที่แผงเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่สามารถจะบอกได้ว่าอ๋อจำผิดเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดไม่ใช่
เพราะมันจะถูกกั้นด้วยวันที่สามสิบก่อน
เพราะสามสิบเนี่ยยังมีลอตเตอรี่อยู่ที่แผง
เพราะฉะนั้นต่อให้ขึ้นไปวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่มีความหมายอะไร
ไม่มีทางได้ซื้อลอตเตอรี่อันนี้นะครับ
ซึ่งวิธีวิธีการเขาเรียกอะไรนำสืบเหรอคะ

คุณทำยังไงกันจนพิสูจน์ได้ว่าสามสิบเอ็ดไม่ได้เกิดขึ้น
จริงแล้วอันนี้ต้องขอบคุณทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ

ก็มาเป็น เป็นพยานหลักฐานให้ผมด้วยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจสืบของกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็ตำรวจกองปราบที่ลงไปทำจริงนะครับ
ก็คือมีการไปลงพื้นที่ไปตั้งแต่ตอนที่เรื่องนี้เริ่มเป็นข่าวดังแล้วนะครับ
กองปราบเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสัญญาณนะครับ

คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับ
ซึ่งสิ่งที่สู้กันเนี่ยนะคะ
อะไรอะไรคือคำเบิกความที่สำคัญที่สุดตอนสู้กันว่าสามสิบเอ็ดไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลย

ทางนั้นเขาก็พยายามที่จะสู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
เขาพยายามที่จะสู้ว่ากาญจนบุรีเนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะ นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยเสาสัญญาณเนี่ยมันจะไม่เสถียรมันจะมันจะสวิงไปได้แต่ละเสา นะครับ
แต่ว่าคือตอนนี้มันยุคดิจิตอลนะครับ
มันถ้าเกิดว่าไอ้สวิงเนี่ยมันต้องใช้แบบอนาล็อก
คือตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์ของเรามันเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
แล้วก็ที่กองปราบเขาลงไปทำนะครับเขาสามารถจะระบุได้เลยว่าเสาต้นนี้นะครับ
แต่ว่าเสาหันทางไปทิศไหนเนี่ยเขาจะดูเลขตัวท้ายนะครับ

คุณต้องบอกเปล่าเดี๋ยวเขาทำงานกันลำบากเปล่าเอาบอกเท่าที่บอกได้เออ
เอาเป็นว่าเนี่ยก็คือทางกองปราบเนี่ยเขาสามารถจะแยกได้เลยว่า
ครูปีชาอยู่ทางทิศไหนของเสานะครับ
ถูกต้องแล้วครับเขาเขาสาวคือเขาลงพื้นที่ครับลงไปพื้นที่ว่าเสาต้นนี้นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับแล้วทิศทางเนี่ยน่าจะไปทางไหน
โดยดูจากเลขสัญญาณในการใช้โทรคุย นะครับดู อ่า

เลขหน้าเนี่ยเป็นเลขตัวเสาส่วนเลขท้ายเป็นเลขทิศ นะครับ อ่าอ่า
ซึ่งจากสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยตกลงว่า
ถ้าจะโต้แย้งว่าสัญญามันไม่เสถียรความหมายคือแบบนี้ใช่ไหม
สัญญาณไม่เสถียรอาจจะสัญญาอาจจะจับผิดจับถูกอย่างนี้ใช่ป่ะ

เขาเขาพยายามที่ที่จะสู้ ตรงนี้ ว่าสัญญาณเนี่ยมันสามารถจะสวิงได้ นะครับ อ่าค่ะค่ะ ค่ะ

เพราะว่าถ้าสวิงมันก็ต้องสวิงไปที่เสาที่ใกล้ที่สุด นะครับ
แล้วเสาต้นหนึ่งเนี่ยมันก็ระยะมันก็แค่ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้น

เพราะฉะนั้นข้อโต้แย้งเรื่องเสาสัญญาณก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากพอ
เท่ากับที่ทั้งตำรวจด้วยแล้วก็เอกชนผู้ให้บริการด้วยเบิกความในศาล
ใช่ครับแล้วสารให้มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ตัวทางโจทย์เนี่ยไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญอื่นมาเบิกความสนับสนุนข้ออ้างของตัวเองให้ดูน่าเชื่อถือ
อย่างยกตัวอย่างนะครับคุณจอมขวัญ
โรงเรียนเทพมงคลรังสีเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองเสานะครับ
คือเสา โรงแรมริเวอร์แควร์กับอีกเสาน่าจะเสาบ้านเหนือ นะครับ อืม
สองเสานี้ก็คือจะครอบคลุมพื้นที่ของทางโรงเรียนนี้
แล้วขยับมาอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นของตลาดการ
นะครับแล้วก็ที่ปรากฏในการใช้โทรศัพท์ของครูปีชาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือไปที่โรงเรียนลูกแล้ว

มันไม่มีทางที่จะไปแวะที่ตลาดเลซิตี้ได้
ยังไงไหนไหนทำอะไรลองลองชี้ให้ดูหน่อย
อันนี้คือโรงเรียนของคุณครูนะครับ
ไอ้ตรงนี้ครูปีชาใช้อยู่ตอน สิบหก
แล้วมันก็มีการโทรครั้งหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ
เขามีการใช้สองเสานะครับ
แสดงว่าเป็นการเคลื่อนตัวอยู่ก็คือการขับรถเนี่ยแหละครับนะครับ

เสาตรงนี้ชื่อเสาตลาดการนะครับ
แล้วก็ไปปรากฏทีนี้ก็ไปถึงตรงนี้เลย
อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อระยะเวลาการโทรคุยเนี่ยนะครับ
แล้วก็กองปราบเขาได้ไปจำลองเหตุการณ์ นะครับ ค่ะ
ในช่วงวันที่มีตลาดเลสซิตี้มีมีมีตลาดนัดนะครับ
ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
แล้วเอามาเทียบกับที่ครูปีชาใช้โทรศัพท์

ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบเก้า นาทีกว่า นะครับ อืม
คุณกำลังจะหมายความว่าจากการลงพื้นที่
แล้วก็เขาเรียกอะไรจำลองสถานการณ์โดยกองปราบใช่ไหม

โดยกองปราบเท่ากับว่าในวันที่สามสิบ
ในเวลาที่อ้างว่าไปเอาลอตเตอรี่ที่ตลาด

ที่บอกว่าเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าจากระยะทางระยะเวลา

อันนี้พิสูจน์กันนานไหมคะเฉพาะ
เรื่องสัญญาณการคุยจับสัญญาณระยะทางระยะเวลา

ผมผมใช้เจ้าหน้าที่ของกองปราบนะครับ
เบิกความก็คือชุดสืบสองท่าน

ปอทเนี่ยก็มาอีกสองท่าน
ก็เกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียงเอามาสอดรับกันว่ามันตรงกัน

ที่เอามาเป็นพยานให้ศาลเนี่ย

คือมันต่างจากตอนเป็นข่าวเลย
ตอนสู้คดีมันต่างจากตอนเป็นข่าวใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะที่เมื่อสักครู่นี้ทนายสิทธาบอกว่า
เรื่องเสาสัญญาณระยะทางระยะเวลามันสอดรับกับคลิปเสียง

ตรงกับคลิปเสียงที่ปทได้มา
แล้วตรงกับที่ทางกองปราบไปตรวจสอบว่า

ว่าครูคุยกับใครบ้าง

ใช่ไหมคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ถ้าพูดถึงคลิปเสียงมันมีคลิปเสียงสำคัญอยู่อันหนึ่ง

ก็น่าจะเป็นน้ำหนักอย่างหนึ่งนะคะ
ที่อยู่ในการพิพากษาก็คือ

อันนี้ใช้นะคะสักครู่ค่ะ
เจ็ดสองหกอะ ก็อาจารย์ก็มีแต่เจ็ดสองหกแต่ข้างหน้ามันไม่ถูก
ล้างหน้าไม่ถูกจริงๆอะ เออ เออ

แหมอยากถูกจะแย่ แล้ว แล้ว อาจารย์ กำลังตื่นเต้นกันนะเห็นไหม
ต้นขั้วส่งไปให้ดูเนี่ย

เอ้าอาจารย์

แล้วเลขตัวนี้มันอยู่ที่อาจารย์น่ะ
หาไม่เจอเราว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ไม่มี

ก็ส่งไปให้อาจารย์เนี่ยส่งส่งไลน์ไปให้ดูแล้วเนี่ย เราเราเป็นคนซื้อมาใช่ไหม ใช่ จำได้แต่เจ็ดสองหกไม่รู้ข้างหน้ามันใช่ป่ะมันคุ้นๆด้วยนะ แต่เราทำไมเรา ดูด้วย อ่าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้คือช่วงที่ใช้กันในศาลหรือเปล่า

แต่เนื้อหาที่พูดตอนนี้ ถูกขยายความเยอะไหมคะ?
เนื้อหาที่พูดถึงว่า ไม่ใช่ไม่ถูกไม่มีอะไรประมาณนี้

ใช้เยอะครับเอ่อเขาพยายามที่จะบอกว่าเอ่อคลิปอันเนี้ย
ตอนแรกครูปีชาเขาไม่รับรองคลิปนะครับ
แต่เราก็พยายามที่จะใช้เพราะว่าคลิปอันนี้มันมีความสำคัญ
มันใกล้กับช่วงเกิดเหตุก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกา
ฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็น่าจะเป็นความจริงเพราะมันใกล้กับชิดกับเหตุการณ์ อ๋อค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเขาก็บอกว่าข้างหน้ามันไม่ถูก
ข้างหน้าเนี่ยมันสามสามเจ็ดมันไม่ใช่ห้าสามสามนะครับ
ก็พยายามที่เอาตรงนี้มาขยายในชั้นศาล
คือตอนที่ในลักษณะของการใช้คลิปเนี่ยนะคะ
อาจจะไม่ได้ตรงกับที่เราเปิดเมื่อกี้ทั้งหมดนะคะ
เวลาใช้เนี่ยคือเปิดยาวกันแค่ไหนเพื่อพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่ใช่เสียงของคนนั้นคนนี้
คือตั้งแต่ตอนต้นตั้งแต่ชั้นย้อนไปชั้นไต่สวนมูลฟ้องเลยนะครับ
ที่เราเอาคลิปมาเปิดเนี่ยทางเขาเนี่ยก็ตั้งแง่อยู่แล้วแหละนะครับ
ทุกคนเนี่ยว่าจะต้องปฏิเสธคลิปไม่รับรองไม่รู้เสียงใครจำไม่ได้
คือไม่ให้เอาคลิปเนี่ยเข้าสู่สำนวนนะครับ
แต่ว่าเขาเนี่ยคือในคดีแพ่งเนี่ยเขาได้มีการไปขอ
ขอคลิปเสียงของปอทเข้ามาในสำนวนนะครับ
ทำให้ผมไปขอคัดถ่ายเอกสารแล้วก็เอาคลิปเนี่ยมาใช้ในการถามครูปีชาก่อน
ปากแรกในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยครูปรีชาเขาไม่รับรองคลิปเสียง
แต่ว่าในชั้นพิจารณานี่คืออีกแบบหนึ่งนะครับ
แต่ว่าทางเจ๊บ้าบินเนี่ยเขารับตั้งแต่ตอนชั้นพิจารณา
ชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วว่าเป็นคลิปเสียงเขาที่คุยกับครูปรีชาจริง
พูดกันยังไงทำไมทำไมรับอะคะ
คืออย่างนี้มันต้องใช้เทคนิคหน่อยนะครับว่าถามยังไง
เพราะว่าถามปากหนึ่งนะครับคุณจอมขวัญ
อีกปากนึงเนี่ยถ้าจะถามต่อเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีแล้ว
เพราะว่าเขาจะรู้แล้วแหละว่า เราต้องถามมาแนวนี้
ฉะนั้นเนี่ยของเจ๊เจ๊บ้าบินเนี่ยผมก็ใช้วิธีถามอ้อมไปไกลเลยครับ
ถึงเรื่องคลิปเพราะว่าตอนนั้นถ้าย้อนกลับไป
เคยมีทีวีช่องหนึ่งเอาคลิปเสียงหลุดออกมานะครับ
แล้วก็มีรายการอีกช่องหนึ่งไปสอบถามเจ๊บ้าบินที่บ้านนะครับว่า
ตัวเจ๊บ้าบินได้ยินเสียงนี้หรือเปล่า
แล้วลูกเขาเป็นคนตอบนะครับว่าเสียงของเราเอง
แต่ว่าอีกฝั่งนึงไม่ใช่ครูปีชาเป็นใครก็ไม่รู้เรากำลังไปตามหาตัวก่อน
ถ้าใครนึกย้อนกลับไปนะครับจะว่าไปที่หน้าบ้านเลย
ผมก็เอาคลิปไอ้นี้มาก่อนเลยนะครับว่าอันนี้ใช่ใช่หน้าเจ๊บ้าบินใช่ไหมนะครับ
ให้สัมภาษณ์ว่า คลิปเสียงเนี่ยเป็นเสียงของตัวเองนะครับ
แล้วผมก็เอาคลิปของรายการช่องทีวีช่องนั้นมาที่ออกที่แรกนะครับ
เอามาถามว่าก็คือคลิปนี้ใช่ไหมที่ตอบที่ตอบรายการทีวีอันนี้ก็คือคลิปนี้นะนะครับ
พอเขายอมรับแล้วว่าใช่เสียงเขาผมก็เอาไอ้คลิปเสียงของรายการที่ออกรายการทีวีแรกเนี่ย
มาเทียบกับคลิปเสียงที่ผมมีในสำนวน แล้วก็บอกว่ามันคลิปเสียงเดียวกันนะ มันตรงกันนะ เขาก็รับว่าตรง
ทีนี้ผมก็ค่อยเริ่มแซะถามไปเรื่อยจนเขายอมรับว่าเป็นเสียงที่คุยกับใคร นะครับ
อันนี้คือในชั้นไต่สวนตั้งแต่ตอนสารจะรับไม่รับตอนนั้นใช่ไหมคะ

แต่ว่าคุณครูเนี่ยยัง แต่ว่าจากจากที่ดูจากคำพิพากษาคือครูมายอมรับตอนสู้กันในศาล
ใช่ครับในชั้นพิจารณาครูถึงไม่ยอมรับสี่คลิป
ซึ่งหนึ่งในคลิปที่ที่ยอมรับแล้วก็ถูกใช้ในการในในการพูดถึงในคำพิพากษาด้วยก็คือเรื่องไม่ได้ถูก ไม่มีไม่ใช่ประมาณนี้เนื้อหา ประมาณนี้ใช่ไหมคะข้างหน้าไม่ใช่ครับ

คุณบอกเท่าที่คุณบอกได้แล้วกันเผื่อเป็นวิชาของคุณเอง
อันนี้ไม่เป็นไรครับบอกน้องๆนักเรียน นักศึกษา ใหม่ได้ คือคือของของครูปรีชาเนี่ยเขา พลาดต้องบอกว่าเขาพลาดนะครับที่จริงๆแล้วคำให้การของเขาเนี่ยผมไม่สามารถที่จะเอาไปเอามาได้ ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
เพราะว่าไปขอกองปราบกองปราบก็บอกว่าส่งสำนวนคดีนี้ไปที่ทางอัยการแล้วนะครับพอไปที่อัยการเนี่ยผมไปขอเขาก็บอกไม่ใช่คำให้การของลุงจรูญให้ไม่ได้นี่คือขอหมายนะครับทุกอย่างขอหมายหมดแต่โดยได้รับการปฏิเสธมา
แต่ว่าวันก่อนที่จะขึ้นศาลเนี่ยเราไปตรวจสำนวน ปรากฏว่าทางทนายของครูปรีชาเนี่ยได้เรียกคำให้การของครูปรีชาเข้ามาในสำนวนเองทำให้เราไปเห็นว่าในคำให้การเนี้ยครูปรีชาเคยรับเรื่องคลิปไปในชั้นสอบสวน ทีนี้เราก็ เลยทำงานง่ายเลยแล้วก็ถามว่าอันนี้ใช่ลายเซ็นครูเปล่านะครับ เขาก็ยอมรับลายเซ็นอ้าวที่เซ็น อ๋อ อ๋อ อ๋อ

ว่าได้มาหรือเปล่า คือเอ่อเรื่องของบทสนทนาที่เป็นคลิปถ้าเราเทียบเอาเฉพาะที่ประชาชนทราบจากข่าวเนี่ยนะคะก็มีเนื้อเนื้อที่ใช้เหมือนกันแต่บางอันที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ชัดอาจจะไม่ได้ใช้ก็มี อ่า ศาลไม่ได้มากล่าวถึงก็มีนะครับอย่างอย่าง คลิปที่เสียงคุยกับผู้หญิงที่ชื่อแม่ก็คือไก่อะครับ นะครับศาลไม่ได้เอามากล่าวถึงในคำพิพากษา อ่า แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมในคำพิพากษามีการพูดเออคือไม่ไม่เออเนื่องจากมีการสืบกันในศาล
มีการจับสังเกตใช่ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมไปแจ้งความวันนี้ทำไมไม่รีบไปแจ้งความเอ๊ะทำไมถูกหวยไม่เห็นโพสต์ในโซเชียลมีเดียเลยไป ถูกรางวัลเล็กทำไมโพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็แก้ก็ใส่กันยับเหมือนกันนะ ในศาลเนี่ยนะ ครับอ่าอ่า ก็ก็บอกแล้วว่า ทุกประเด็นนะครับอย่างอย่างประเด็นวันที่หนึ่งเนี่ยใครใครอาจจะบอกว่าไม่สำคัญเราไปเน้นประเด็นวันอื่นก็คือวันที่ครูปรีชาไปแจ้งความวันที่สองดีกว่าไปไป เจาะตรงนี้นะครับแต่ ว่าผมได้ปรึกษาพี่ทนายอาคมเขาบอกว่าวันที่หนึ่งก็ต้องเอาด้วยเพราะครูปรีชากล่าวอ้างว่าครูปรีชาไปโรงพักไปแจ้งความวันที่หนึ่ง อ่า อ่า
แล้วตำรวจให้กลับบ้านไปก่อนให้ไปหาให้ดีแล้วถึงมาวันที่สอง เอ้ยเดี๋ยวคุณไหนๆพูดถึงเรื่องนี้อะคุณคุณต่อให้จบ อะทีนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยสืบว่าจริงๆแล้วครูปรีชาเนี่ยโกหกนะครับไม่ได้ไปวันที่หนึ่งนี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะสืบ สืบในในในการสู้คดีนะครับก็ได้มีการเอ่อเอาผมเอาไปขอรายงานเอ่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับที่สภ.อ่า กาญจนบุรีมาว่าวันนั้นมีใคร
ครูปรีชาเนี่ยเขากล่าวอ้างว่าทาง ผู้กองที่เป็นเจ้าของสำนวนเขาเนี่ยเป็นคนอยู่รับนะครับแต่ว่าตามรายงานเนี้ยนะครับปรากฏว่าผู้กองคนนี้ไม่ได้เข้าเวรในวันนั้นนะครับไม่ได้เข้าเวรวันที่หนึ่งและในตอนชั้นสืบพยานในศาลเนี่ยครูปรีชาเขาก็ยังบอกว่าผู้กองคนนี้นะครับเอ่อเป็นคนบอกให้เขากลับไปก่อนเองเขาได้มาแล้วนะครับแต่ว่าผู้กองก็บอกว่าไม่เจอครูป

จดหัวข้อลงมาในกระดาษนะครับว่าให้ให้สอบประเด็นนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้นะครับแล้วทุกครั้งที่ร้อยเวรไปสอบมาเนี่ยนะครับก็จะมีการเอาไปให้พลตำรวจตรีสุทธิเนี่ยตรวจสอบทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจก็ให้ไปแก้ไขใหม่นะครับช่วงระหว่าง ช่วงระหว่างวันที่น่าจะเป็นช่วง ธันวาครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่ธันวาใช่แล้ว ที่ทนายเศรษฐาพูดถึงคือเดือนช่วงปลาย
เดือนพฤศจิกาต่อเนื่องกับต้นเดือนธันวาแล้วนะคะ ไม่ใช่ตอนหวยออกก่อนหวยออกไม่ใช่ อะเดี๋ยวเดี๋ยวงงอะ คือเพราะฉะนั้นในส่วนของการแก้ไขสำนวนหรือว่าการ เหมือนกับมีการเรียกไปเนี่ยอันนี้ก็ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงแล้วในศาล ใช่ครับอ๋อไม่ใช่ครับ อ่า ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงครับแล้วก็ยอมยอมรับถึงขนาดว่ามีการตัดแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอันไหนบ้างอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยในคำให้การของครูปรีชามีเรื่องการไปล้างรถที่คาแคร์วันที่สองอันนี้ก็หายไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนเรื่องเอ่อการไปกดตังค์ตอนแรกมีว่าไปกด
ความของครูปรีชารอบนี้ไม่ใช่ทนายวรยุทธ์นะคะ
เป็นทนายนิติธรกาวิราวัลค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ

เนื้อหาสาระสำคัญที่ครูปีชาฟ้องหมวดจรูนรอบนี้คือ
หมวดจรูนไปพูด ไปพูดเรื่องอะไรพูดหมินเรื่องอะไรคะ
ก็สืบเนื่องจากวันที่สามนะครับ
ก่อนที่ศาลจะนัดฟังคำพิพากษาในคดีหลัก
ก่อนที่จะไปฟังการพิพากษาในวันที่สี่เนี่ยนะครับแล้วมันก็มี
ข้อความหนึ่งนะครับเอ่อ
เพราะฉะนั้นเวลาการพูดในแต่ละรอบเนี่ยคือถ้าจะมองว่าหนักก็มองว่าหนักก็ได้นะอ่า
ทีนี้ฉันก็เลยถามว่าคือความรู้สึกของคุณครูณวันนั้นนะคะ
คือเทียบกันแล้วเนี่ยมันหนักกว่าช่วงที่ผ่านมาที่ต่างฝ่ายต่างให้สัมภาษณ์หรอ
ครับก็ถือว่าหนักนะครับ
คำว่าเลวโดยสันดานเนี่ยคำว่าโดยสันดานเนี่ยมันเป็นอุปนิสัยที่มีมาแต่กำเนิดนะครับ
กล่าวหาด้วยคำคำนี้เนี่ยนะครับ มันก็ถือว่ามีความรู้สึกแหละครับ รู้สึกว่า เสียหายแล้วครับ
ทนายนิติธรคือทำไมถึงต้องเป็นตัวเลขหลักแสน
อย่างนี้หรืออะไรยังไงคะ อ๋อไม่เป็นไรครับ

คือไม่เกี่ยวข้องกับคำพิพากษาที่ออกมาเลยใช่ไหมคะ
คือเฉพาะการให้สัมภาษณ์ก่อนคำพิพากษา

ก็คือวันนั้นคำพิพากษายังไม่ได้อ่านเลยครับ
เขาไปหมินประมาทกันวันที่สามใช่ไหมล่ะใช่

ทนายคือดิฉันความหมายของดิฉันคืออย่างนี้ค่ะ
คือพูดเนี่ยหมวดเนี่ยพูดก่อนวันที่คำพิพากษาออก

ทีนี้ที่เรียนถามว่าไม่เกี่ยวคำพิพากษาเลยใช่ไหม
คือว่ามันมันเกี่ยวไหมว่ามันเหมือนมันเป็นเทคนิคสู้คดีอะไรไหมคะ
ว่าแบบพอคำพิพากษาออกมาแบบนี้แล้วรายละเอียดออกมาแบบนี้แล้ว
คือให้มันอีลุงตุงนังมันมีเทคนิคอะไรแบบนี้ไหม

สอนดิฉันหน่อยสอนดิฉันหน่อยค่ะ

เราดูข้อที่จริงแล้วเนี่ยโอเคเรารู้สึกว่าเราได้รับความเสียหาย
เราก็ใช้สิทธิ์ตามใช้สิทธิ์ตามกระบวน

ก็ทนายท่านอื่นท่านก็ ดูแลไปนะครับ

ต้องใช้คำพิพากษาคดีหลักมาสู้กันด้วยไหมคะ
ก็นี่ไงไปทำแบบนี้ก็นี่ไงทำอย่างนั้น

อ๋อไม่หรอกครับอันนี้มันไม่เกี่ยวแล้วครับ

เกี่ยวคำพิพากษาที่ออกมาว่ามีพฤติกรรมอะไรยังไง
ให้เขาโมโหโกรธาอะไรกันมาไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ?
ไม่เกี่ยวเลยครับฝั่งเราไม่มีเทคนิคอะไรหรอกครับ
ก็ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
นิติธรทำเป็นทีมหรือว่าทำท่านเดียวเลยคะ
หมายถึงคดีไหนฮะ

ก็ถ้าคดีนี้ก็คดีเดียวครับผมคนเดียว
ทนายนิติธรทำอะไรในคดีอื่นของครูปรีชาด้วยไหมคะ
ก็เป็นทีมทนายอยู่นะครับแต่ผมไม่ก้าวล่วงดีกว่า
พอดีมีพี่วรยุทธ์เขาทำเป็นทนายหลักอยู่นะครับ

มันมีอันไหนที่ฟ้องกันเป็นฟ้องหมินแบบไม่ว่าจะเป็นหมวดจรูนฟ้องครูปีชาฟ้องทนายครูปีชา
หรือว่าทางฝั่งครูปีชาฟ้องทนายสิทธาฟ้องหมวดจรูนมันมีคาราคาซังอยู่อีกไหมคะเกี่ยวกับหมิ่นนะคะ
ก็มีมีครับก็มีคดีอื่นด้วยครับเท่าที่ทราบนะครับ
มันเอามารวมกันไหมคะหรือว่าก็ต่างกรรมต่างวาระครั้งไหนครั้ง
การแต่วาระคุณจอมขวัญก็คืออย่างคดีในเรื่องนี้นะครับ มันมีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะฮะ
ให้สัมภาษณ์เล็กนิดคนอื่นเขาดูอยู่ครูเขาดูอยู่เขารู้สึกว่ามันเป็นการพาดพิงเขา
ก็ใช้สิทธิ์ทางศาลฟ้องในศาลพิจารณาก็แค่นี้คดีอื่นก็ว่ากันไปฮะมันแยกต้องแยกกันนะครับ
เข้าใจค่ะไม่นี่ฉันนึกว่าแบบพอมีลักษณะข้อกล่าวหาเดียวกันแล้วเป็นเป็นคู่คู่ เขาเรียกอะไรคู่ความเดียวกัน
นึกว่าจะดึงมารวมกันได้ไม่เกี่ยวเนาะ
เกี่ยวแล้วครับก็คือมันแต่ละกรรมมันต่างกันนะฮะ

วันนั้นก็คือเหตุมันเกิดวันที่สามเนี่ยตอนให้สัมภาษณ์เท่านั้นเอง ค่ะ

ค่ะทนายนิติธรทนายตัวตัวทนายเองนี่อยู่ร่วมทีมทนายวรยุทธ์ที่กำลังเขียนคำอุทธรณ์ด้วยไหมคะตอนนี้
อันนี้เรื่องนี้ผมไม่ก้าวล่วงดีกว่านะครับ อ่าไม่ไม่ได้ทำใช่ไหมคะ อ่าไม่ตอบดีกว่านะครับ แต่อุทธรณ์ใช่ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวก็ไปถามพี่วรยุทธ์แล้วกันนะครับ อ่าได้ค่ะยังไงขอบคุณ

สวัสดีค่ะ อ่า เอ๊ะจริงๆ

สิคะใช่ไหมคะ กำลังจะบอกเพราะว่าในข่าวก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมคะ เขาไปศาลทุกครั้ง จริงๆแล้ววันนั้นเขา
ไม่ได้ฟ้องแค่ลุงจรูนนะครับเขามีร้องผมเรื่องละเมิดอำนาจศาลด้วย นะครับแต่ว่าศาลยกคำร้องแต่วันที่สี่แล้วตั้งแต่ตอนก่อน

ว่าอย่างนี้นะครับแล้วปรากฏว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปร้องผมเรื่องละเมิดอำนาจศาลอีกครั้งนะครับ
แต่ว่าตอนเช้ามาศาลเขาบอกเขาไม่พิจารณาเรื่องนี้เพราะว่ายังไม่เข้ายังไม่ผิดนะครับ
งั้น คุณจะโดนด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้ใช่ไหมคะ

หมายถึงว่าถ้าจะโดนอีกอะวันนี้คุณพูดอะไรจะโดนอีกไหมเนี่ย
น่าจะคงจะหาจุดให้ได้นะครับผมว่าคงจะต้องหาเรื่องโดนอีกแหละ
มาถึงเวลาเหลือน้อยนะคะตกลงแล้วได้ไปถอดเขาเรียกอะไร
ถอนอายัดเงินตกลงทำยังคะ
ตอนนี้ยังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะไปพบคุณลุงที่กาญจนบุรีนะครับ
เรื่องแรกก็คือที่จะไปคุยก็คือว่าตกลงคุณครูเออคุณลุงเนี่ยเปลี่ยนใจไหมครับ
จะดำเนินคดีกับทางครูปีชาในข้อหาฟ้องเท็จ
แล้วก็พวกพยานต่างๆที่มาเบิกความเท็จต่างๆว่าเจอเจอครูปรีชาที่สามสิบเอ็ดหรือเปล่านะครับ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการคดีแพ่งนะครับ

คือจริงแล้วตอนแรกจะสัมภาษณ์หมวดจรูนด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่เหลือเวลาน้อยเดี๋ยวพูดถึงเรื่องคดีพูดแทนหมวดจรูนเลยก็ได้นะคะคือ
แล้วสารท่านรับแล้วต้องไปสู้กันในอุทธรณ์อีก
ไม่ครับคืออย่างที่ผมตอบไปตลอดนะครับว่าคดีนี้เราเราเรารู้สึกอุ่นใจแล้ว
ตั้งแต่ตอนที่เราสืบพยานปากสุดท้ายเสร็จเราถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว
ก็คือนำพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเข้าสู่สำนวนศาลนะครับ
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็ให้ศาลท่านมีใช้ดุลพินิจต่อไปว่าจะยังไงนะครับ
แต่ด้วยพยานหลักฐานต่างเรามั่นใจนะครับ
คุณลุงจรูนตอนนี้คือถ้ายังไม่รู้ว่าจะถอนอายัดได้หรือไม่
ไม่มีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ครับจริงๆคุณลุงจรูญเขาไม่ได้รีบใช้เงินอยู่แล้วนะครับ
แต่มันมีประเด็นนี่ที่บอกว่าทำไมตั้งแต่ตอนนู้นเลยทำไมอุ้ยทำไมรีบถอนเงินจังเลย
เขาไปสู้ในศาลเหมือนกันว่าทำไมคุณลุงจรูนไปถอนเงินสี่ล้านกว่าออกมานะครับ
แล้วเหลือถึงยี่สิบห้าล้านนะครับไอ้เรื่องนี้เราเราก็เขาได้ไปถามผู้จัดการธนาคารซึ่งเป็นพยานเขาเอง
เดี๋ยวนะประเด็นนี้สู้กันในศาลด้วยเหรอ?

เดี๋ยวคือเพราะว่ามันอาจจะต้องสงสัยได้ว่ามันมีพฤติกรรมน่าสงสัยใช่ไหม
ลุงเป็นพฤติกรรมยังไงเบิกถอนเงินผิดปกติไหม
เขาก็ได้อ้างผู้จัดการธนาคารที่คุณลุงไปฝากเงินมาเป็นพยานของเขาเองนะครับ
เขาก็ถามพยานเขาเองพยานเขาก็ตอบเองว่าคุณลุงไม่มีพิรุธอะไรเลย
ไปเบิกเงินเนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็ไปเบิกโปะบ้านและครั้งที่สองก็ไปซื้อรถให้ลูกสองคัน
แล้วทนายเขาก็ถามพยานเขาเองว่าเขาไม่มีหลักฐานอะไรมาแสดงใช่ไหมเนี่ย
ที่บอกว่าจะไปโปะบ้านกลับไปซื้อรถ ผู้จัดการธนาคารก็บอกว่ามีครับเขาเอามาให้ผมดู
ก็คือใบใบโปะบ้านอีกอันหนึ่งก็คือใบจองรถให้ลูกสาวสองคน โอ้โหนี่สืบกันยิบมากเลยนะคะ ก็โอ้โหต้องใช้เวลา นานแค่ไหน ไม่คุณ

ว่าแบบนี้แสดงว่าน้ำหนักก็น่าเชื่อถือไงฮะ แต่แต่ถือว่าเป็นพยานที่เรียกมาจากทางฝั่งโจทก์คือฝั่งครู ใช่ไหมคะคุณใช้ทั้งหมดกี่ปาก ใช่ครับ
ปีชาเนี่ยเขาจะสืบในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเยอะแล้ว

แล้วศาลเนี่ยท่านก็บอกว่า ให้ตกลงกันคู่คู่ความว่า
เราจะยกเอาคำเบิกความในชั้นไต่สวนเนี่ยมาใช้ในชั้นพิจารณาเลย
มันทำให้ตอนชั้นพิจารณาของครูปีชา

เป็นพวกแม่ค้าหรืออะไรเข้ามาแล้วแหละมันก็ไม่สำคัญมาก ขอถามนี่ฉันถามไปหลายรอบแล้วแต่ถามย้ำสุดท้ายแล้วก็คือว่าตกลงแล้วไม่ได้มีการสืบพยานกันในศาลเกี่ยวกับเรื่องมีคนเห็นลอตเตอรี่ตก
หรือมีคลิปวีดีโอกล้องวงจรปิดลอตเตอรี่ตกคนเก็บไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับที่เขามาบอกออกรายการว่าจะมีในชั้นศาลไม่มีเลยครับ
แล้วตกลงคุณแผนที่เคยมาเล่าผ่านสื่อเล่าในรายการเราด้วยเนี่ย
ได้ยินเสียงคนนั่นนู่นนี่นั่นเนี่ยตกลงคุณแผนขึ้นถูกไหม
คุณแผนแผนขึ้นครับแล้วคือผมจะบอกว่า บอกสื่อว่า ขึ้นด้วย
คลับคล้ายคลับคาว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าพอมาบนศาลเนี่ยมาชี้ลุงจรูนด้วย
ว่าลุงจรูนเนี่ยนะครับเป็นคน เหมือนกับว่าเก็บลอตเตอรี่ได้ลักษณะนี้เลยนะครับ
ตกลงคุณแผนก็ขึ้นด้วย

หมดเวลาของรายการค่ะถ้ามีประเด็นเพิ่มเดี๋ยวคงมีแหละ